คุณผู้ชมครับไปที่ลำปางค่ะมีฝูงแย้อพยพ

เพราะว่ามันหนีทั้งภัยแรงแล้วก็หนีไฟป่านะคะ
ฝูงแย้ไปขุดรูอยู่กลางสนามฟุตบอลของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
จนตอนนี้เนี่ยคือเขาทำเป็นเหมือนกึ่งนิทัศกาลแล้วค่ะ

คือมันอบพยพหนีไปอยู่ตรงนั้นนะคะ

ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศพลีในตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่อบตแจ้ซ้อน
พาผู้สื่อข่าวไปดูสนามฟุตบอลของโรงเรียนเนี่ย

คือมีฝูงแย้หลายร้อยตัวเลยนะคะที่เข้าไปขุดรูอยู่ที่สนามย่า
โดยนายโชคอนันต์เล่าให้ฟังบอกว่าด้วยปัญหาสภาพอากาศที่แห้งแล้ง
ฝูงแย้จำนวนมากก็เลยต้องอบพยพมาขุดรูอยู่ที่สนามฟุตบอลของโรงเรียน
เพราะตรงนี้เป็นที่ที่สงบและปลอดภัยจากการคุกคาม
ทั้งการคุกคามภัยธรรมชาติรวมถึงคนล่าแล้วก็สัตว์ล่าที่กินแย้เป็นอาหารด้วย
ทางครูนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านเขาก็เลยตัดสินใจ
ร่วมกันอนุรักษ์เลยค่ะ ไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนหรือว่าล่าแย้โดยเด็ดขาด นะคะ เพราะตอน แรกผมจะบอกโอ้โหคนชอบกินเนี่ยเอาไปปิ้งกิน ใช่ที่เขาไปขุดรูจิ้มกันใช่ไหมแล้วไปปิ้งนี่เขาห้ามเลยเขาอนุรักษ์และที่สำคัญ นอกจากจะห้ามล่าแล้วห้ามให้อาหารแย้ด้วยค่ะ
เพราะว่าจะทำให้วิถีชีวิตของมันเปลี่ยนไปนะคะ
โดยถ้าใครอยากจะเข้าไปชมหรือศึกษาวิถีชีวิตของแย้เนี่ย
แย้จะโผล่ออกจากรูเพื่อออกมาหากินดักจับแมลง
สนามฟุตบอลตั้งแต่เช้าจนถึงสิบโมง
และช่วงเย็นก็จะโผล่ออกมาให้เห็นเต็มสนามฟุตบอลเลยค่ะ ครับ
เขาบอกนะว่าตอนนี้ฝูงแย้เริ่มคุ้นเคยกับคนแล้วล่ะ
คือเริ่มอยู่ด้วยกันได้แล้วคุ้นเคยกับคนละนะ

แต่สักพักนึงถ้าเดินไปใกล้จริงเนี่ยแย้ก็จะวิ่งหนีลงรู
แต่ก็เดี๋ยวพอลงไปแป๊บนึงก็โผล่หน้าขึ้นมาให้เห็นอีก
คือเริ่มคุ้นเคยกันเริ่มอยู่ด้วยกันได้
โผล่ออกมาพอดีนะฮะ